สำหรับประเด็นที่หลายคนยังคงให้ความสนใจนะคะ
ก็คือประเด็นเกี่ยวกับพระธรรมชโย
สรุปแล้วพระธรรมชโยจะเข้ามามอบตัวเอง
หรือว่าเจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปจับที่วัดพระธรรมกายนะคะ

ประชุมหารือเกี่ยวกับขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
รวมทั้งเตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ซึ่งอยู่ในวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
นายขจรศักดิ์พุทธานุภาพอัยการพิเศษฝ่ายสอบสวนสามยอมรับว่า
หารือในข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีของพระเทพยานมหามุณีหรือพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาในความผิดฐานฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
มีประเด็นทางกฎหมายที่ต้องหารือถึงสามประเด็นนะคะ
ประเด็นแรกคือการเตรียมเอกสาร
หากจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยได้ว่าต้องดำเนินการอย่างไร
ประเด็นที่สองค่ะการดำเนินคดีทางกฎหมายกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
และไม่ให้ความ ร่วมมือในการ ส่งมอบตัวพระธรรมชโย ให้กับ พนักงานสอบสวนท่าน ออกข่าวได้ตรงและไม่ทำให้ เกิดความ สับสน
และอีกหนึ่งประเด็นก็คือการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง
กับการยักย้ายถ่ายเทหรือฟอกเงินภายในวัดพระธรรมกาย
ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ สองถึงสาม กลุ่มนะคะ
และวันนี้พนักงานสอบสวนอาจจะมีความเห็นว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็ได้ปฏิเสธบอกว่าไม่ทราบเรื่องที่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.
จะแจ้งผลการเจรจาสี่ฝ่ายซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ในการเจรจาให้พระธรรมชโยนั้นเข้ามอบตัว
เนื่องจากเป็นเรื่องของชุดจับกลุ่มนะคะบอกว่าไม่เกี่ยวกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็คือ หนึ่ง นำกำลังเข้าจับตัวพระธรรมชโย
ให้ผู้ปกครองทางสงฆ์เป็นผู้เจรจาและนำเจ้าพนักงานเข้าจับตัวภายในวัดพระธรรมกายค่ะ
ทั้งนี้นะคะจากข้อมูลเบื้องต้นก็เชื่อว่าพระธรรมชโยยังคงอยู่ในวัดนะคะ
แต่การดำเนินการใดจะต้องรัดกุมรอบคอบหลีกเลี่ยงการปะทะจนอาจจะเกิดเหตุบานปลายค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีการเข้าจับกุมพระธรรมชโยนะคะ
หากทำอะไรแล้วเสียหายก็ไม่ควรทำนะคะซึ่งตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมาย
ส่วนจะดำเนินการอย่างไรนั้นไม่ทราบค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนให้รัดกุมก่อนค่ะ